คุณผู้ชมคะความรักความอาลัยของคนในครอบครัว
ที่ส่งไปถึงนักคอมนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณไอ้นพัชรินลูกสาวของนครค่ะ
ได้นำอัฐิของคุณพ่อเอามาเก็บไว้ที่บ้าน
แล้วก็จะมีการทำพิธีทางศาสนาต่อไปนั่นเองค่ะ
นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว
แล้วก็เป็นความสูญเสียที่แฟนบันเทิงมีการแชร์กันเยอะเลยนะคะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกแชร์กันอย่างมากในโลกโซเชียล
ซึ่งอันนี้เป็นเฟซบุ๊คของคุณไอซ์และคุณแบงค์นะคะที่มีการทำคอนเทนต์ด้วยกันค่ะ
เป็นภาพหลานสาวภาพนี้เลยค่ะน้องนิลาค่ะนอนยิ้มซบอยู่บนหน้าอกตะค่อมค่ะ
เขียนเล่าเรื่องราวเอาไว้หลังจากที่เมื่อวานนี้คุณไอซ์บอกว่าได้ไปทำพิธีชาปนกิจนะฮะ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะคุณไอซ์บอกไว้ว่าพาพ่อค่อมขึ้นรถ
บอกพ่อว่าให้นั่งข้างหลังกับนินลานะก็เลยบอกนินลาเนี่ยให้พูดกับคุณตาหน่อย
แล้วก็ถามลูกสาวค่ะถามนินลาว่านินลาดูวิธีสิลูกตาค่อมเนี่ยคาดเข็มขัดไหมลูก
น้องนินลาค่ะก็ตอบด้วยความซื่อประสาเด็กอะค่ะบอกว่าหนูจะมองเห็นได้ยังไงอะคะ
คุณตาตัวใสขนาดเนี้ย อืมหลังจากนั้นค่ะคุณไอซ์เขาก็บอกไว้ว่า
นินลาหนูทำให้วันที่เครียดทั้งวันนะคะตอนนี้อย่างน้อยแม่ก็ยิ้มได้ทั้งน้ำตาค่ะ
แล้วก็แฮชแท็กเอาไว้ด้วยบอกว่ากลับมาอยู่บ้านกับพวกเรา
รอแม่ก่อนนะพ่อนะคะเพราะว่าอีกสักประมาณสองสามวันนะคะ
คุณเอ๋ก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะหลังจากนั้นก็มีคนแชร์ภาพแล้วก็ข้อความนี้เยอะเลยค่ะ
เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของนครมากมายเลยนะคะ ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
พี่บอลเองนะคะก็ถือโอกาสทำบุญด้วยการบริจาคเงินให้กับห้าโรงพยาบาลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสิริราชโรงพยาบาลราชวิถี
โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
และโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะบริจาคให้ที่ละ สองหมื่น บาทนะคะ
พร้อมกับบอกว่าขออุทิศบุญกุศลในครั้งนี้ทุกอย่างเลยให้กับพ่อค่อมค่ะ
จะบอกว่าหลายคนในวงการเนี่ยรักแล้วก็เคารพนักคอมมากเลยนะคะ
รวมถึงซุปตาของเมืองไทยค่ะพี่เบิร์ดทงชัยด้วยเหมือนกัน
เปอร์สตาร์เมืองไทยนะคะก็ได้โพสต์ภาพตอนที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ร่วมกับนครค่ะได้เขียนข้อความซึ้งใจไว้ว่า
ในความสำเร็จของเบิร์ตและการสร้างความสุขให้กับผู้ชม
เรามีนครอยู่ด้วยครับความเคารพรักอะไรยิ่ง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเป็นภาพที่นครนะคะ
ซึ่งเคยเป็นแขกรับเชิญร่วมกับโกติค่ะ
แล้วก็ทีมนักแสดงละครซิตคอมเรื่องเป็นต่อ
ก็แสดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ หลายคนก็ยังคงจำกันได้
แล้วก็จากคอนเสิร์ตนี้นะคะนักคอมแล้วก็โกติค่ะ
ยังได้ไปร่วมงานเป็นแขกรับเชิญให้กับพี่เบิร์ต
คอนเสิร์ตการกุศลไปแสดงถึงที่สหรัฐอเมริกาด้วย

พร้อมกันนั้นค่ะพี่เบิร์ตยังได้อัดคลิปนะ
พูดถึงความประทับใจในการร่วมงานกับนคร
ฝากผ่านบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยค่ะ
เหล่านั้นได้ห่อหุ้มนคร ได้นำนครเป็นเพื่อนนครเดินทางไปในที่ที่นครอยากไป ขอให้นครมีความสุขที่สุด ขอให้นครมีความสุขเหมือนอย่างที่ทำให้พวกเรามีความสุข
ขอให้คุณพระคุ้มครองนคร เบิร์ดกราบส่งนครตรงนี้นะครับ

นครนี่ถือเป็นศิลปินของประชาชนจริง ๆ นะคะ
เป็นขวัญใจทุกคนทุกคนรักแล้วก็เคารพนะคะนคร
ใช่ค่ะผลงานแล้วก็เสียงหัวเราะที่นครสร้างไว้ยังอยู่อย่างแน่นอนนะคะ